นี้เรามาดูเรื่องของการบ้านการเมืองกันหน่อย
เผื่อหลายคนตื่นมาแล้วอยากรู้ก่อนออกไปจากบ้าน

เราตีความกันหรือยังดีกว่าว่าการบ้าเนี่ยคืออะไร เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง

มีวันคล้ายวันเกิดของสองคน

ก็จัดงานวันเกิดฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีไป

ขอทำเพื่อชาติ เออ ครับ ที่ผ่านมา

เท่ากันแต่เขาบอกว่าปีนี้ไม่จัดนี่ไง

ขออภัยในทวิตเตอร์

หลายท่านแจ้งว่าจะมาร่วมงาน
ผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้จัดงานในปีนี้
ผมคงทานข้าวกับลูกหลานในบ้าน

และอากาศที่ดูไบก็ร้อนเกือบห้าสิบองศา
ไม่สามารถจัดนอกอาคารได้

ที่ยังนึกถึงกันเสมอนะคะ

อันนี้เขาเกิดยี่สิบหกกรกฎาคมนะ

ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิด

รังสริตพระอารามหลวงที่จังหวัด
นนทบุรีแน่นอนมีอดีตแก่นำ
กปปศแล้วก็สสพักประชาธิปัตย

นายชุมพลจุนสัยนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
แล้วก็นายองค์อาจคล้ามภัยบูลนะคะ
เป็นที่น่าสังเกตตรงที่ว่า

ปีนี้ไม่เห็นนะคะ

ตั้งใจทำงานให้กับประเทศชาติก็แล้วกัน
การจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีที่เขามีกระแสข่าวกันว่า

โสนกุลสสบัญชีรายชื่อ

เนี่ยนายสุเทพบอกว่า

ก็แล้วแต่ธงของพักคือ

จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้อะไรไม่มีปัญหา
ไม่ขอต่อรองอะไรทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่วันแรกที่เราพูดตลอดเวลาที่เราพูดหาเสียงทั้งหลายทั่วประเทศเดินไปหมดทุกจังหวัดเนี่ย เรา
ก็พูดเรื่องจะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อทำการปฏิรูปประเทศพาประเทศผ่านวิกฤตไปได้
เราไม่เคยพูดถึงเรื่องตัวเราว่าเราจะต้องได้ตำแหน่งอะไรเพราะงั้นถึงเวลาตั้งรัฐบาลเราก็ไม่มีข้อต่อรองอะไร เขาเสนอจะให้เราทำอะไรเราก็ทำอันนั้นไม่ให้อะไรเลย
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป ไม่มีปัญหา

ก็กล่าวถึงกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราชดร
ส่งคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูล

นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าคอสชสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
เพราะเหตุเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่
บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อมีสมาชิกของสภานั้นสงสัย
ว่าหากสารรับคำร้องจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของนายกหรือไม่
ท่านก็บอกว่านายกเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่ได้นะ
เพราะว่าเป็นแค่การตีความสถานะเท่านั้น
ไม่ใช่เรื่องสงสัยว่าทำผิดกฎหมายหรือว่าทุจริตหรือเปล่า
ส่วนกรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ดังนั้นนายกสามารถเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ
ด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะเลขาธิการพักประชาธิปัตย
และว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาชี้แจงนะ
ถึงกรณีภาพข่าวที่ถูกแชร์กันในกลุ่มไลน์เรื่องราคายางแล้วก็ปาล์ม
ที่บอกว่าราคาจะขึ้นหรือไม่ก็อยู่ที่ตลาดโลกไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเนี่ย
เพราะฉะนั้นให้อยู่อย่างพอเพียงตามศาสตร์พระราชา
เขาบอกเลยว่ามันเป็นข่าวปลอมไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้เลยนะคะ
เบื้องต้นให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ไปสองฉบับ
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ตามที่มีการแชร์ออกไป
และข่าวที่ออกมาไม่ได้เป็นความจริงค่ะ
มีการตัดต่อคำพูดแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ย
แค่คิดก็ไม่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
อย่าหลงเชื่อและอย่าแชร์ต่อเพราะมันจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
ตอนนี้ทีมกฎหมายเตรียมจะเอาผิดแล้ว
เผยแพร่ข้อมูลเท็จใส่ร้ายทางการเมืองในโซเชียลมีเดียค่ะ
ช่วงนี้เวลาติดตามข่าวสารผ่านทางโลกโซเชียลนะ
ส่งต่อข้อความทางไลน์ทางเฟซบุ๊กก็ดี
ต้องตรวจสอบเยอะคือมันมีทั้งข่าวจริง
มีทั้งข่าวปลอมมีทั้งข่าวเกือบจริง
คือเอาเนื้อมาส่วนหนึ่งแล้วมายำใหม่เออคือ
ต้องตรวจสอบดีเพราะว่าก็ต้องยอมรับมันมีวิธีการหลายแบบค่ะ